เพราะว่ามีชาวกัมพูชาลักลอบเข้ามาในบ้านเรา
แล้วก็เข้ามาตัดไม้ตรงข้างวัด
ซึ่งวัดแห่งนี้อยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่านะครับ

ต้องรีบเข้าไปจับกลุ่ม
แล้วก็มีช่วงชุลมุนในการจับกลุ่มด้วย
เป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ค่ะ นอนพันนอนพันเด็กเด็กครับเด็กครับเด็กครับอืมไปเองเดี๋ยว เดี๋ยว เหตุการณ์เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติ
การวัดเขาสลานะครับ เจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าที่ทหารพราน เจ้าที่ทหารและที่ขาดได้ก็คือ พระสงฆ์วัดเขาสลาครับได้ลาดตระเวนตั้งแต่ เวลา สิบแปดนาฬิกา
ขณะนี้ได้ควบคุมชาวกัมพูชาลักลอบตัดไม้ ในพื้นที่ข้างกำแพงวัด ได้จำนวนสี่คนครับ ตอนนี้
เจ้าหน้าที่นะฮะก็ต้องรายงานหน่วยด้วย

นี่คือช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
บุกจับกลุ่มกลุ่มลักลอบตัดไม้พยุงชาวกัมพูชานะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี้เองนะครับ
โดยร้อยตำรวจเอกชูชีพบานพิทักษ์
รองผบร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองหนึ่ง
สนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ห้วยทัพทันห้วยสำรานทหาร
รวมถึงพระลูกวัดเขาสาลาอตุลฐานจาโรนะครับ
แล้วก็จิตอาสาซึ่งเป็นชาวบ้านด้วยนะครับ
ได้ร่วมกันจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวกัมพูชาได้ทั้งสี่ราย
ขณะที่ทั้งสี่รายนี้กำลังลักลอบตัดไม้พยุง
ซึ่งไม้เนี่ยมันปลูกอยู่ใกล้กับกำแพงวัดนะฮะ
ที่ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้
ซึ่งวัดก็อยู่ในเขตพื้นที่ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ห้วยทัพทันห้วยสำรานนะครับ
โดยกลุ่มลักลอบตัดไม้พยุงข้างวัดที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้นะครับ
ประกอบด้วยนายลายมูลอายุเจ็ดสิบสามปี
นายหนแยดอายุห้าสิบสี่ปี

แล้วก็นายบานเมียนอายุยี่สิบแปดปี
ทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชานะครับ
ก็จับได้พร้อมของกลางไม้พยุงสองท่อน
เลื่อยหนึ่งปืนไฟฉายสองดวงแล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เดินราดตะเวน
ตามแผนป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและการล่าสัตว์ป่า
แล้วก็มาได้ยินเสียงการเลื่อยไม้ภายในป่าใกล้กับวัดแห่งนี้
ก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้สี่คน
แต่จริงแล้วนะกลุ่มลักลอบตัดไม้ชาวกัมพูชา
เขามากันทั้งหมดแปดคน
โดยอีกสี่คนสบโอกาสใช้ความมืดแล้วก็ป่าที่รกทึบ

จากการสอบสวนทราบว่าผู้ต้องหาชาวกัมพูชาทั้งสี่คน
เดินทางมาพร้อมพวกรวมทั้งสิ้นแปดคน
เพื่อจะมาลักลอบตัดไม้พยุงในเขตประเทศไทย
และนำไปขายให้เท่าแก่ที่รับซื้ออยู่ฝั่งประเทศกัมพูชา

ชั่งกิโลขาย นะฮะในราคากิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับ ค่ะ
เมื่อรับสาภาพในเบื้องต้นแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางไม้พยุง
ส่งพนักงานสอบสวนสพบัวเชษดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะฮะเป็นพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ก็จะมีพื้นที่ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชา
แล้วก็พบว่ามีชาวกัมพูชาลักลอบข้ามแดน
เข้ามาลักลอบตัดไม้พยุงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะสนที่กำลังในการที่จะป้องกันและปราบปรามอย่างหนัก
แต่ก็ยังไม่สามารถยับยั้งมอดไม้ชาวกัมพูชาได้หมดนะครับ
เนื่องจากมีการกระจายกันในการตัดแบบกองทัพมด

กองทัพมดมาบ่อยครั้งมาถี่
แล้วก็ยกทัพมาหลายจุดในพื้นที่ชายแดนนะครับ
นี้เมื่อวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ

ได้เข้าจับกลุ่มชาวกัมพูชาและชาวไทย
ลักลอบตัดไม้พยุงในพื้นที่
แล้วก็ครั้งนั้นมีการต่อสู้กันนะ
ทำให้ดาบตำรวจสามทิศลาพันธ์พบหมู่ตชดที่สองหนึ่งสี่เนี่ยนะครับ
ถึงกับซี่โครงหักทั้งสองเหตุการณ์นะฮะ

ทำให้ดาบตำรวจสามทิศซี่โครงหักไปแล้ว
ครั้งที่สองดาบตำรวจนะคุณ
ยังกัดฟันทนนะฮะในการที่จะปฏิบัติหน้าที่
ในการมาจับกลุ่มคนที่ลักลอบตัดไม้พยุงนะครับ
อาการบาดเจ็บก็เลยเนี่ย มันถูก ถูกทำร้ายร่างกายอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งขณะนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับ
สำหรับดาบตำรวจสามทิศนะครับ
และมาครั้งที่สามในการเข้าร่วมจับกลุ่ม
ถามว่าดาบตำรวจสามทิศพบหมู่ตชดที่สองหนึ่งสี่เนี่ย

ปฏิบัติการด้วยนะฮะแม้จะยังเจ็บอยู่
แต่ก็ต้องนี่แหละฮะปราบปรามผู้ที่เป็นคนมาลักลอบตัดไม้นะฮะ